ร้ายป้ายสีผู้สมัครสอสอในสื่อสังคมออนไลน์กันเป็นจำนวนมาก
และหลังเลือกตั้งนี้อาจจะมีคนติดคุกเป็นจำนวนมากเช่นกัน
ไปติดตามพร้อมกับความเคลื่อนไหวอีกหลายด้านทางด้านการเมืองครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กล่าวระหว่างช่วยผู้สมัครสอสอเพชรบุรีลงพื้นที่หาเสียง
ขอโอกาสพักการเมืองใหม่ที่ไม่ใช้อิทธิพล
ไม่ใช้หน่วยงานราชการเป็นหัวคะแนน
เชื่อว่าคนเพชรบุรีก็เหมือนคนจังหวัดอื่นที่รักความเป็นธรรม
ประชาธิปไตยและต้องการความเปลี่ยนแปลง
ส่วนในวันพรุ่งนี้นัดส่งตัวกรณีถูกกล่าวหา
ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ส่วนตัวเชื่อว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
วิจารณ์ผู้มีอำนาจย่อมเป็นสิทธิ์ของประชาชน
รวมไปถึงกรณียื่นยุบพักอนาคตใหม่
ที่นายธนทรขอกำลังใจจากทุกคน
ที่จะมุ่งมั่นฝ่าวิกฤตต่างๆไปให้ได้ ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านให้กำลังใจพวกเราชาวอนาคตใหม่
พวกเราเชื่อว่ามีแต่การทำงานอย่างจริงใจ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
จับมือกับนายปียบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
หลังพบกันขณะลงพื้นที่ขอคะแนนเสียง
จากชาวตลาดวังหลังย่านบางกอกน้อย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ขอให้ประชาชนให้โอกาสพรรค
ในการแก้ไขปัญหาปากท้องหยุดความยากจน
และเรื่องที่มุ่งมั่นแก้ไขคือปฏิรูปกองทัพ
นายทรงพิพัฒน์ทรงวาจาผู้สมัครสอสอพักเพื่อแผ่นดิน
อดีตข้าราชการครูชำนาญการที่เออรี่ตัวเองเมื่อปี สองพัน
ผันตัวมาเป็นนักจัดรายการวิทยุและลงสนามการเมือง
ไม่มีงบประมาณในการลงทุนหาเสียง
ได้นำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเร่ขายกาแฟ
ในการให้ช่วยเปิดสปอร์ตหาเสียง
แนะนำตัวผู้สมัครและนำเสนอนโยบายของพรรค
ส่วนนายทวีศักดิ์ล้นเหลือผู้สมัครสอสอจากพรรคประชาภิวัฒน์
ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสังขระ
ก็ลงพื้นที่หาเสียงเชิงรุกเคาะประตูบ้านเช่นกัน
หลังจากเดินหาเสียงกันอย่างเหน็ดเหนื่อย

ปูเสือตำส้มตำกินกับข้าวเหนียวกันแบบลูกทุ่ง
แบบเที่ยงตรงไหนหิวตรงไหน
ก็ปูเสือตำส้มตำกินกันตรงนั้นไปเลย
ส่วนพรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยที่ท่าน้ำนน
จังหวัดนนทบุรีบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
แก่นำพักเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัย
ย้ำถึงนโยบายของพักเพื่อไทย

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคระบุว่า
หมดเวลากระเป๋าแฟบพร้อมยืนยัน
จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นภายใน หก เดือน

ขอให้ประชาชนเลือกพักเพื่อไทย
ให้ชนะถล่มทลายในทุกเขต
จึงจะสามารถเอาชนะสวสองร้อยห้าสิบคนได้
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการทำลายป้ายหาเสียง
เริ่มแซงการหาเสียงในรูปแบบเก่า
ตรวจสอบไม่พบการโจมตีหรือป้ายสีกันในเวทีปราศัย

ส่งเข้าเรือนจำเป็นจำนวนมาก
เพราะการใส่ร้ายป้ายสีมีโทษอาญาจำคุกหลายปี

นักเคลื่อนไหวกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

พร้อมเรียกร้องให้กรกตเร่งพิจารณาคำร้อง
การจัดงานระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐให้รวดเร็ว
โดยใช้มาตรฐานเดียวกับคำร้องยุบพรรคไทยรักษาชาติ
พร้อมระบุว่ากว่าสองเดือนแล้วไม่มีความคืบหน้า
ต่างจากกรณีการยุบพรรคไทยรักษาชาติที่ใช้เวลาเพียงสองวัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน